ยังต้องใช้เวลาปรับตัวเข้ากับทีมอีกเล็กน้อยในช่วงเวลาที่เหลือ
ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องเรียกความฟิตกลับมาในอีก เดือนที่เหลือนี่นะครับ
ก็คงจะ ทำให้แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ สบายใจมากขึ้น
โดยหลังจากนี้นะคะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็มีโปรแกรมที่จะเปิดตัวสโมสรในวันที่ สิบสาม มกราคม
แล้วก็จะอุ่นเครื่องค่ะกับทีมยะโฮดารุตาซิมทีมจากมาเลเซียที่สนาม New i Mobile Stadium ในวันที่ สิบ สี่ มกราคม เวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ นี่ คือนัก เตะใหม่นะครับที่เข้ามาเสริมทัพในฤดูกาลนี้ให้กับบุรี